ลับในการลงรักปิดทองคำเปลวสำหรับช่างลงรักปิดทองมีสองส่วนคือ
ส่วนแรกการเตรียมตัวของช่างเป็นหัวใจหลักในการทำงานที่ช่างจะต้องปิดทองในพื้นที่ที่ไม่มีลมพัด
และต้องคอยสำรวจมือของตนเองว่ามีความแห้งไม่ชื้นเปียกจากเหงื่อ
และส่วนที่สองคือการเลือกใช้ทองคำเปลวซึ่งช่างนิยมใช้ทองคำเปลวที่เรียกว่าทองคัดหรือทองคำเปลวที่ตัดออกมาตามขนาดที่กำหนดเป็นทองแผ่นเดียวกันตลอดทั้งแผ่น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน